ไปเกาะกันดีไหมคะดิฉันอยากพาไปที่เกาะคำชโนธวังนาคี

เพราะว่าที่นี่คือดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ปกติคนก็ไปกันคึกคักอยู่แล้ว
แต่ช่วงใกล้ๆวันที่หนึ่งใกล้ๆวันที่สิบหกคนไปเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ
โคนต้นมะเดือยักษ์กันก่อนเลย
หาตัวเลขกันเรียกว่าเบียดเสียดกันจนแทบไม่มีที่ว่าง
หญิงสูงวัยคนนึงบอกยังไม่ทันได้กราบขอพรจากพ่อปู่เลยนะ
มาถึงต้นไสล้มเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายปุ๊บ

ยังไม่ได้กราบขอพรอะไรได้เลขปุ๊บเอ้ากลับเลยละกันพ่อปู่ให้โชคแล้ว

เปิดทรัพย์รับโชคส่องขันนมลกันตามปกตินะคะ
หนูน้อยนาคีที่รำถวายพ่อปู่และแม่ย่าก็ถูกแม่อุ้มมาส่องขันน้ำมนต์กับเขาด้วย

น้ำตาเทียนเขาบอกว่า
ครับ งวดนี้ที่เห็นเป็นเลขเบิ้ล เห็นไหม นี่ฮะ

ดิฉันเห็นเป็นไม้เท้า ครับ นะคะ อ่า เนี่ยฮะ
ส่วนคอตัวเลขเขาบอกไม่ไม่เขาไม่เห็นเบิ้ล
เขาเห็นเป็นอีกเลขหนึ่ง เลขอะไร

ไปต่อกันที่วัดศรีนวรัฐที่บ้านทุ่งเซี่ยว
เลขที่ สองร้อยยี่สิบหก ที่หมู่ สาม ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันปะตอง

หลังจากเจ้าแม่ศรีสุดาและเจ้าแม่ศรีสุวรรณ
แสดงความเฮียนด้วยการนำผ้าโพกหัวมาห่มกันหนาว
ซึ่งคือวันหนึ่งชาวบ้านไปเจอไง
จริงแล้วเป็นผ้าโพกหัวของเจ้าแม่
แล้วอยู่ไปเห็นอีกทีเอ๊ะทำไมมาโพกอยู่ตรงคอ

ใช่ก็เลยคิดว่าเจ้าแม่หนาวก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้าพันคอแทนนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการเปลี่ยนผ้าให้กับเจ้าแม่ทั้งสี่ตน
ให้เหมาะสมกับฤดูกาลแล้วนะครับ
แต่เจ้าแม่กลับให้น้ำตาเทียนน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต
เป็นเหมือนรูปดอกไม้สามดอกแทนที่จะเป็นตัวเลข
ไปดูที่ต้นตะเคียนก็เห็นเลขไม่ชัดเจน
ชาวบ้านบอกแบบนี้แต่บรรดาเซียนตัวเลขก็ไม่ย่อท้อนะครับ
มาสังเกตก้านทูบเอาที่หน้าเจ้าแม่ตะเคียนแทนนะฮะ
ปรากฏว่ามีเลขติดอยู่ที่เท่าก้านทูบชัดเจนมากนี่ครับ
นี่เท่านี้เลขเบิ้ลอีกครับคุณเลขเบิ้ลตรงนี้
คล้ายกับเลขเมื่อกี้ที่คำชโนธเลย
ค่ะ พาไปต่อเลยค่ะคุณผู้ชมที่เมืองน้ำดำกาลสิน
ไปทำอะไรล่ะไปดูท่อนตะเคียนกันหน่อย
แต่ที่นี่ไม่ต้องเอาแป้งไปนะไม่ต้องโรยไม่ต้องทาถู
ทาถูใดทั้งสิ้นเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
ที่นี่คือวัดใหม่สามัคคีอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสินนะครับ
ประชาชนเนี่ยแห่ไปกันเยอะเลยไปขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
แม่ตะเคียนเงินอายุกว่าสามร้อยปีแล้วนะ
ไปกันแบบไม่ขาดซ้ายอันนี้เป็นร่องรอยประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้
ที่เขาเอาแป้งไปถูแต่คราวนี้ไปชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องไปแล้ว
มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นคือไม่ต้องเอาแป้งไป
เพราะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ชาวบ้านบอกว่าจะตำหมากไปถวายเจ้าแม่ตะเคียนทั้งสองตน
ขณะที่กำลังทาปูนขาวลงในใบพลูปรากฏว่าคุณคะ ตัวเลขอะ

ปรากฏในใบพลูชัดเจนมากเขาก็เลยเอาเลขนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่

เอาจริงดิฉันว่ายุคนี้ตัวเลขเองก็อยากให้คนเห็นเหมือนกันนะ
เขาพยายามหาทางโผล่มาทุกที่เลยจริง
มีวิธีในการโผล่ออกมาหลากหลายมากอ้าวดูกันดีดีเห็นชัดเจนไหมคะคุณผู้ชม
ไปค่ะยังอยู่ที่กาลสินนะคะแต่เขยิบไปอีกนิด
ไปที่ตำหนักปู่ใหญ่วังพญานาคในอำเภอนามน ประชาชนเขาก็มากราบไหว้
ขอโชคลาภจากปู่ศรีสุโธย่าศรีปฐุมมาปู่ใหญ่
แล้วก็ต้นมะขามร้อยปีกันตลอดทั้งวันนะคะ
ต้นมะขามร้อยปีเนี่ยลักษณะหน้าตาเขาคล้ายพญานาค

แคปไว้ จดไว้

แต่ย้ำตรงนี้ลอตเตอรี่ไม่มีบนล่างนะคะ
ไม่เอานะคะทำอะไรขอให้ถูกกฎหมายนะคุณผู้ชมนะ
อย่างที่บอกเลขชัดเจนก็ตามนี้แหละค่ะศูนย์ถึงเก้าก็มีครบนะ

ไปต่อกันที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ชาวบ้านเขาพากันไปไหว้พระที่วัดเทพชัยมงคล
หรือว่าวัดบ้านขยองนะครับ
เพื่อจะกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
จากนอกจากพระพุทธรูปแล้ว
ที่นี่ยังมีเรือไม้ยางนาสองลำยาวแปดศอก
ขุดขึ้นมาจากเขื่อนห้วยขนาดมอน

ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเรือที่ล่มในเขื่อน
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปห้าคนเมื่อยี่สิบปีก่อน

ก็นำไปเก็บไว้ที่บ้านของนายวิหารกาลัน
ปรากฏว่ามีเพื่อนบ้านฝันเห็นผู้หญิงตัวเปียกปอน
นั่งหนาวสั่นอยู่ข้างบ้านนายวิหาร
เมื่อเจ้าของบ้านรู้ก็เลยไม่กล้าเก็บเรือไว้แล้วที่บ้านนะ

ชาวบ้านก็ตามมาที่วัดนำแป้งมารูปทา

จากนั้นชาวบ้านก็ไปกันที่ศาลปู่ตา
ที่มุมวัดกราบไหว้แล้วก็ใช้แป้งทา
ขอเลขเด็ดจากตรงนี้ครับ
เขาบอกเป็นก้อนหินตายายนะคุณ
ก้อนหินตายายตั้งคู่อยู่ในศาล
และที่นี่ก็ยังมีจุดที่ให้ไปกราบไหว้อีก
ก็คือที่ต้นพอกขนาดใหญ่

ก็เป็นจุดที่เซียนตัวเลข
ให้ความสนใจไปส่องไปดู

ได้เลขแล้วก็ไปหาซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าตรงจุดขาย
เห็นไหมวัดนี้มีหลายจุด เดินไปหลายจุดเลย
สุดท้ายไปจบที่จุดขายจุดขายลอตเตอรี่
นะฮะก็ไปซื้อสลากมา
คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยไปสุพรรณบุรี
เออคุณก็ต้องทำสำเนียงสุพรรณด้วย

ฉันลูกสาวตาแหวงบ้านอยู่สวนแตง
จังหวัดสุพรรณไม่ใช่คุณผู้ชม
พาไปที่วัดไผ่แขกนะคะพาไปช่วยกันคอวยหน่อย

ตัวเลขเนี่ยมีสองจุดหลักนะคะ
ที่อ่างน้ำมนต์สองที่ท่อนตะเคียน
คุณที่นี่เขาบอกว่าให้เลขแม่นนักแหล่
ไปไหนก่อนไปท่อนก่อนหรือว่าไปอ่างก่อน ไปอ่างก่อน
อ่างก่อนค่ะอ่างน้ำมนต์ท่านอยู่ไหน
อ่างน้ำมนต์เนี่ยชาวบ้านบอกว่าไปส่องนะ
เคยถูกลอตเตอรี่แล้วนะคุณ
หลังจากที่ไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จทันใจ
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเมืองสุพรรณเสร็จ
ไปส่องคุณดูสิเฮ้ยฉันเห็นชัดเลย
เห็นชัดนะ ครับ เห็นชัดเลย แต่ว่าไม่รู้ถูกหรือเปล่า
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะนอกจากเนี่ยจุดนี้ส่องเสร็จปุ๊บ
ชาวบ้านบอกว่าแหมคนเยอะเหลือเกินเอามือถือมาถ่ายไว้ก่อนเลยเห็นไหม
ถ่ายแบบนี้แล้วก็ไปส่องต่อที่บ้าน
เลขไม่เคลื่อนแน่นอนนะคะหลังจากจุดนี้เสร็จปุ๊บไป
ไปเขย่าเซียมซีก่อนไปเขย่าเซียมซี
โอ้ยักษ์ใหญ่ จริง อันนี้ไงเซียมซียักษ์
ระวังกระดูกกระเดี้ยวด้วยนะคุณพี่นะ
เนี่ยหลังจากนั้นก็ได้เซียมซีมาหนึ่งเลข
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกดิฉันฉันก็เลยบอกต่อไม่ได้

พี่เขาให้เอาอันเดียวไม่ใช่เหรอคุณสุดสกุล ก็มันหล่นมา
สามอันก็เลยให้เอาอันเดียวแล้วมันจะไปตีได้ไงคุณ
เอาเหรอก็ต้องเป็นหนึ่งหกเก้าแบบนี้ใช่ไหม

อันนี้ไม่ต้องตีเป็นตัวเลขไม่ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยนะคะ

ทีนี้หลังจากเสี่ยงเซ็มซีเสร็จพาไปรูปกันต่อค่ะ
ไปรูปได้คลำได้ รูปท่อนตะเคียนค่ะ รูปท่อน

เนี่ยคุณเขาเอาแป้งไปโรยท่อนตะเคียนแบบนี้
แล้วก็ทาถูทาถูกันแบบนี้นะคะ
อายุของตะเคียนจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลักร้อยปีเลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเอามาจากทุ่งแล้วนำมาถวายวัด
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยโชคดีกันหลายงวดติดต่อแล้วนะคะ
ก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สถิตอยู่ในท่อนตะเคียนแห่งนี้
ชาวบ้านมากลับไหว้บูชา
ฉีดสเปรย์น้ำหอมให้กับต้นตะเคียนอีกด้วย
ตะเคียนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมฉีดน้ำหอมแบบนี้
ฉันไม่แน่ใจนะว่าชาวบ้านเขาเห็นเลขอะไร

ฉีดน้ำหอมไปขนาดนั้นกลัวไม้จะพัง
แต่ว่าได้มาพอหอมปากหอมคอจากจังหวัดสุพรรณบุรี

สุดท้ายค่ะจะพาไปปิดท้ายที่อุบัติเหตุระทึก
รถยนต์เจอถนนลื่นก็เลยเสียหลักพุ่งเสยร้านค้าริมถนน
หมู่บ้านคลองยวนตำบลตลิ่งชันอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี
เข้าไปทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ

เสาค้ำหลังคาหักสองท่อน
มีนายอับดุลล้าบัวแก้ววัยหกสิบสองปีเป็นคนขับ
ก็นั่งรอให้การอยู่กับเจ้าของบ้าน
คุณชนยับขนาดนี้ไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะ

เขาบอกว่าขับรถเข้าโค้งมาแล้วอยู่รถมันเสียหลักคุมไม่ได้เลย
เพราะว่าฝนตกแล้วก็มีคราบน้ำมันด้วย
ก็ขอโทษเจ้าของร้านแล้วก็ยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ส่วนนางสาวสุดารัฐค่ะเจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของบ้านก็บอกว่า
นี่กำลังนั่งซ่อมจักรยานให้หลานอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงดังลั่นมาจากด้านหลังพอหันไปดูโอ้โห
รถพุ่งเข้ามาแบบพุ่งเหลาเข้ามาในร้านเลยค่ะ
ตอนนั้นเธอบอกคิดในใจโดนแล้วชนแน่เลยชนแน่

รถคันนี้หยุดอยู่ห่างจากเธอและหลานอีกสามคน
ระยะไม่ถึงหนึ่งเมตรอะ แล้วมีแค่จักรเย็บผ้ากั้นเอาไว้นิดเดียวเองอะ
เนี่ยเธอบอกตอนนั้นนะทำอะไรไม่ถูก
แขนขาอ่อนแรงไปหมดเลยมันช็อกอะค่ะ

แต่อย่างที่บอกไม่มีใครเจ็บแม้แต่นิดเดียว
เอ้าทะเบียนรถคืออะไร

นี่คือทะเบียนรถเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ส่วนบ้านเลขที่คือสามศูนย์แปดจ้ะ